เคยพูดไปแล้วทีนึงเรื่องของรองเท้าที่เราใส่

ล่าสุดเนี่ยก็มีทางหมอนะครับที่อยู่ที่อิตาลี
ที่เขาไปช่วยเป็นหมอที่ไปช่วยที่นู่นนะฮะ
เขาได้มีการส่งข้อความหนึ่งเนี่ย

อาจารย์เมืองจีนส่งมาให้กับอาจารย์ที่อยู่เมืองไทย
เป็นอาจารย์ทางภาควิชาไวรัสนี่แหละครับ
แกก็มาบอกผมส่งให้ผมฟัง
ก็แกก็บอกเลยบอกว่า
นี่คือ คนอิตาลีที่ตายส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่ใส่รองเท้า
แล้วก็ไปเหยียบไปเหยียบเชื้อเนี่ย

ไม่ต้องเข้าบ้านนะแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ย

ว่าอย่างที่รองเท้าผ้าใบอย่างนี้คุณผู้ชม
เราเองเนี่ยนี่ผมใส่ขาสั้นมาเพื่อทดสอบเลยไง

ก็สมมุติอย่างนี้โอเคใช่ไหมฮะเรา
ฮะ มีไหม เขาปิดรองเท้าได้ไหมคะ เขาปิดรองเท้ากันได้ไหมคะพี่ เสียดายไหม โควิดไปอะ ฮะ ทำไม ทำไมอะ เก๋จะตาย อ๋อไม่ไม่เนี่ยอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะเวลาไปไหนมาไหนเสร็จกลับบ้านสมมติ
เข้าบ้านเวลาเราจะใส่กับพรุ่งนี้จะใส่ใช่ไหมฮะ
เราถึงกลับมาแล้วเนี่ยดึงนู่นนี่นั่น

ลืมมือก็เช็ดหน้าเช็ดตา

หรือรองเท้าที่เราใส่เข้าไปในบ้านเราไปวางหรือเดินเหยียบเข้าไปในบ้านในห้องในคอนโด
แล้ววันดีคืนดีลูกหลานท่านหรือใครมาแบบ
หรือเราอะก้มไปผูกเชือกรองเท้าแล้วมือไปเท้าอย่างนี้
หยิบขึ้นมา เป็นอีก เราก็ไม่รู้ไง ติดเลย
เขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเอาแอลกอฮอลเนี่ยก็คือฉีด
ฉี่ใต้รองเท้าพ่นใต้รองเท้าหน่อย
สองข้างเนี่ยท่อนใต้รองเท้านะฮะแล้วก็
ถอยมาไกลแล้วก็พ่นใส่รองเท้าหน่อย
เป็นได้ใช่ไหมเพราะคนยุโรปหรือคนอเมริกัน
จะใส่รองเท้าเข้าบ้าน เขาใส่รองเท้าเข้าบ้านเนี่ยแหละ
แต่บ้านลูกเรามันจะใส่สลิปเปอร์นะพี่
เขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็ใส่รองเท้าเป็นสลิปเปอร์
คือบ้านบ้านของลูกชายแบบว่า
คุณป้าเขาสะอาดเขาจะไม่ยอมให้ใส่รองเท้าที่เปื้อนโค
หรือเปื้อนดินเข้าไปแต่ว่าเราไปบ้านคนอื่นอะ
เขาใส่หมดเลย ใส่ไปถึงห้องอะไรต่ออะไร
ขึ้นเตียงนอนยังใส่เลยจ้ะนั่นแหละคือ

ใส่ไปห้องรับแขกห้องอะไรหมดเลย

กระทั่งเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ไปมาหมด
แล้วลองคิดดูดิว่าเมืองบางทีบางเมืองเนี่ยคนเป็นเยอะมาก

เพราะไอ้เจ้าเชื้อพวกนี้มันจะตกลงพื้น

สุดท้ายมันจะตกลงพื้นแล้วก็ติดตามพวกผนัง
พวกปุ่มลิฟปุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่เราพูดถึงรองเท้า

ก็เคยมีคนมาบอกนะมันเกินไปหรือ เปล่ามัน เวอร์ ไม่ เกิน

เพราะว่าเพราะว่าเชื้อสารคัดหลังมันตกที่พื้นตกที่โต๊ะ
มันไม่ค้างอยู่ในอากาศนานมันตกที่พื้นตกที่

มิกกี้เมาส์อะ ถ้าพี่หนุ่มจะเอา นี่รุ่นล่าสุด

ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปให้เขาแปะใหม่ แต่นี่เขาจะรับหรือเปล่า เดี๋ยว เป็นเม็ดกุจิไป